สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
จับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไปครับ
สภาพอากาศเมืองไหนของเราจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับ
หลังจากตั้งแต่ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามา
จนถึงวันนี้หลายจุดหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
อีสานภาคกลางภาคตะวันออกต้องเจอกับสายฝนที่โปรยปลายมาเป็นระยะระยะท้องฟ้าอึมครึมนะครับ
อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเลยทีเดียว
หลังจากนี้ครับจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบางจุดบางพื้นที่ฝนลดลงบางจุดบางพื้นที่ฝนยังคงตกต่อเนื่องนะครับ
เป็นผลพวงมาจากอะไรคุณผู้ชมฟังดีนะครับ
สิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็คือเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับคลื่นตัวนี้เองเนี่ยนะครับมี
นี้อากาศก็จะเย็นลงนะครับแต่จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่าในระยะนี้เองคลื่นกระแสลมดังกล่าวก็ยังคงพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่องนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ในระยะนี้เนี่ยนะครับต่อเนื่องไป
จนถึงสุดสัปดาห์ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีลักษณะของฝนโปรยปลายลงมา
มาถึงอากาศที่หนาวเย็นเป็นระยะนะครับ
ก็จะทำให้อากาศนั้นหนาวเย็นขึ้นกว่าเดิมนะครับ
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปครับ
เรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงปัจจัยตัวสำคัญครับ
ทำให้เกิดเรื่องของอากาศหนาวเย็น
ก็จะมีบทบาทต่อเมืองของเรานะครับ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ
ก็จะไปดันฝนที่ตอนนี้ไปตกแถวบริเวณพื้นที่ตอนบนให้เลื่อนต่ำลงมานะครับ
พรุ่งนี้หลายจุดหลายพื้นที่ตอนกลางก็มีโอกาสเจอฝนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ลมหนาวที่แผ่ลงมาในครั้งนี้ก็แรงทีเดียวนะครับ
ก็จะทำให้คลื่นนั้นมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป

คุณผู้ชมสังเกตสีน้ำเงินดีนะครับ
คืออากาศที่มีความหนาวเย็นนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นยังอยู่บริเวณทางตอนล่างประเทศจีน

อุณหภูมิประมาณ๒๒องศา

บริเวณพื้นที่ตอนบนประเทศไทยภาคเหนือภาคอีสานนะครับ

ก็จะค่อยมีการเลื่อนต่ำลงมาอย่างต่อเนื่อง
จุดที่เราต้องจับตาดูดีนะครับ

จะเป็นช่วงที่อากาศหนาวนั้นแผลลงมาแรงที่สุดนะครับ
ก็ส่งผลเช่นเดียวกันกับพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
จากลมหนาวที่แผ่มามีการคาดการณ์แบบนี้นะครับ

มีโอกาสต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียต

ใครที่จะพาเด็กไปงานวันเด็กตามจุดต่างเนี่ยนะครับ
คงจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ

สังเกตว่ามีฝนตกมีทั้งเรื่องของอากาศหนาวเย็น
อาจจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายกว่าปกตินะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ยังไงก็ติดตามการประกาศเตือนภัยจากทางราชการ
รวมไปถึงการตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ